ดูต่อไปนี้ค่ะเป็นผู้ชายคนหนึ่งเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มาตามทางดี
ละค่ะอยู่อยู่เนี่ยนะคะก็มีควันเนี่ยลอยออกมาใต้เบาะ
เห็นควันลอยมาตกใจไงก็เลยไปหลบก่อนไปหลบ
ข้างทางก่อนพอหลบปั๊บไฟไหม้รถเลยค่ะ เฮ้ย
ชาวบ้านเนี่ยต้องมาช่วยกันดับไฟเลยอะคุณผู้ชม
นะคะคนละไม้ละมือมาดับไฟเนี่ยดูดู

ใช่ค่ะเริ่มจากมีควันมาก่อนนะคะ
คลิปนี้จะเห็นว่าชายคนนี้ค่ะเขาเข็นรถมอเตอร์ไซค์มาจอด
แล้วก็เจอกลุ่มควันลอยออกมาจากรถมอเตอร์ไซค์
ก็เลยเปิดเบาะดูเท่านั้นแหละไฟลุกพลึบเลยค่ะ
ตกใจสิคะทีนี้ทำอะไรไม่ถูก

พลเมืองดีวิ่งมาช่วยดับไฟเห็นไหมคะ

บางคนถือหม้อใบใหญ่มาใส่น้ำมาดับ

เทลงไปบางคนใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำมาตีเพื่อดับไฟค่ะ
แต่ถามว่าดับไหมไม่นะตอนแรก

เออนะคะช่วยกันหลายคนอะ

สุดท้ายมีพลเมืองดีถือถังดับเพลิงเนี่ย
เข้าไปฉีดจึงสงบอ๋อเห็นไหม

นะคะผ้าชุบน้ำเอาไม่อยู่ต้องถังดับเพลิงนะคะ ใช่

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนแถวแถวตลาด

ราชสีมาค่ะ ส่วนสาเหตุ

แต่ว่าใช้รถควรตรวจเช็คสภาพ
ให้ปลอดภัยนะคะจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์
แบบนี้ขึ้นมาถือว่าโชคดีนะคะ
ที่ดับได้ทันแล้วก็มีคนไปช่วยเนี่ยนะคะ